เดี๋ยวมาดูพฤติการการก่อเหตุของพ่อเลี้ยงใจร้ายคนนี้กันหน่อยนะครับ
จากอ่างทองมาถึงสมุทรสาครที่ก่อเหตุ

เราทำเป็นกราฟิกจำลองเหตุการณ์ให้ท่านเห็นนะครับ
ว่าการก่อเหตุของคนคนนี้เนี่ยทำยังไงนะครับ
จากการสอบปากคำนายชัยยุทธ์คงเจริญ
หรือว่าในเอ็มที่เป็นผู้ต้องหานะครับ
สารภาพว่าวันที่สี่มิถุนายนไปบอกกับยายของเด็กนะฮะ
ที่เป็นลูกเลี้ยงบอกว่าเดี๋ยวจะไปรับที่โรงเรียนเอง
เพื่อจะพาลูกเลี้ยงไปเยี่ยมแม่ของเด็กที่ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลที่จังหวัดอ่างทอง
พอโรงเรียนเลิกก็รับตัวเด็กนะฮะ
บอกว่าจะพาเด็กไปหาแม่นะครับ

อยู่ที่โรงพยาบาลคืนนึงนะ
หลังจากนั้นเช้าวันที่ห้ามิถุนายน
นายชัยยุทธ์ ก็พาเด็กหญิงออกจากโรงพยาบาล
แม่ก็คิดว่าจะพาไปโรงเรียนเพราะว่าตอนเช้านะครับ
แต่กลับพาเด็กหญิงขึ้นรถจักรยานยนต์ไปที่อาคารร้าง
ในซอยหลวงบางตำบลนาดีอำเภอเมืองสมุทรสาครนะครับ
แล้วก็ทำร้ายร่างกายกระทำชำราว
จนเด็กหญิงหมดสติไป
ไปตั้งแต่เช้าจนช่วงค่ำครับ
ค่ำของวันเดียวกันก็คือห้ามิถุนายน
นายชายุทธ์นำตัวเด็กหญิง

พอมาถึงแยกไฟแดง

ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสองกิโลเมตร

บอกว่าเออเนี่ยเด็กสลบช่วยพาไปส่งโรงพยาบาลหน่อย

ไปเจอนอนสลบอยู่ข้างทาง

ซึ่งตอนช่วงที่

โทรศัพท์มือถือของพ่อเลี้ยง

มันก็เลยกลายเป็นหลักฐานส่วนหนึ่งด้วยนะครับ
พอวางเด็กไว้ในรถแท็กซี่แล้ว

เราก็จำลองเหตุการณ์มาให้ท่านดูนะครับ

พฤติการการก่อเหตุของผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยเป็นยังไง